คุณผู้ชมคะสะพานวังแขมสะพานข้ามแม่น้ำปิง
ที่เรานำเสนอข่าวกันมาตลอดตั้งแต่ที่เห็นอย่างนี้
แล้วก็ ใช่จนเมื่อคืนวันพุธ ตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ต่อวันพฤหัสมันพังถล่มลงมา
แล้วหลังจากนี้เส้นทางตรงนี้ที่จะสัญจรจะไปยังไงคะ
เดี๋ยวต้องไปดูกันแต่ว่าไปดูนาทีที่สะพานหักพังถล่มก่อนค่ะ
โอ้โหนี่ที่วงแดงไว้แล้วก็เห็นทางซ้ายมือเมื่อกี้ขาว
ที่วิ่งไปสองคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่รีบวิ่งไปดูนะ
หลังจากที่สะพานมันพังถล่มลงมาจังหวะวินาทีนี้เลยคุณผู้ชม

เขาปิดเขาห้ามสัญจรโดยเด็ดขาด
ยังจำภาพข่าวที่เด็กวิ่งอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองรีบเรียกให้มาเลยมาเร็วมาเร็ว

มันซุดแล้วก็พังถล่มลงสู่แม่น้ำปิงนะคะ
เที่ยงคืนถ้าเกิดดูเวลาในกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครได้รับอันตรายนะ
สะพานแห่งนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิง
เชื่อมระหว่างตำบลวังแขมกับตำบลแม่ล่าที่

คือชื่อยาวชื่อเต็มของเขาคือสะพานศรี
มงคลวชิรานุสรสร้างมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม
นี่เปิดใช้งานมานานนะสิบเก้าปีแล้วอะค่ะ
แล้วพอไปตรวจสอบดูต่อหม้อ
ต่อหม้อมันชำรุดแล้วก็ซุดตัวอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยมันก็ไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงด้วย
โดรนสิตอนโดรนบินถ่ายภาพจะเห็นเส้นตรงนี้
สะพานมันขาดไปเลยนะคะฝนตกหนักมาอีก
มีมวลน้ำจากภาคเหนือไหลผ่านเพิ่มขึ้น
สะพานที่มันเป็นเสาต่อหม้อไม่มั่นคงแข็งแรงอยู่แล้ว

นี่ขนาดก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งนะทางพ่อเมืองอะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรผู้ว่าชาทิพย์รุจนเสรี

สั่งแล้วแหละให้เอาแผ่นปูนแท่นปูนมาวาง
ปิดการจราจรถาวร ห้ามเลยนี่สะพานทรุดตัวอันตรายห้ามเข้า ครับ
ห้ามผ่านฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษตามกฎหมาย
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าโหตอนนั้นน่ะนะ
เที่ยงคืนกว่าทุกอย่างมันเงียบสงัดไปหมดเลยนะ
แล้วเสียงคลื่นมันดังขนาดไหนลองฟังชาวบ้านค่ะ
พอได้ยินเสียงดังโคมแล้วก็มันสั่น
แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายรูปไว้ครับ

ดังแรงครับสั่นสะเทือนเลยครับ

นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ครับ
คิดว่า สะพานพังแน่นอน
ใช่ครับเพราะมีอยู่อย่างเดียวแถวนี้ครับ

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็วางแผนแก้ปัญหาเรื่องการสัญจรเนี่ย
ชาวบ้านฝั่งนี้ก็ลำบากชาวบ้านฝั่งนู้นก็ลำบากใช่ไหม
เบื้องต้นสั่งปิดถนนแน่ล่ะ
ที่มุ่งหน้าไปทั้ง ทั้งสองฝั่งของสะพานนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะให้วิศวกรมาตรวจสอบว่า
มันจะตั้งสะพานเบลลี่ได้ไหมนะครับ
สะพานเบลลี่ได้ไหมสะพานเหล็กนะ
สะพานเหล็กที่ถอดได้เขาเรียกสะพานเบลลี่นะ
ถ้าแบริ่งอยู่แถวบางนาเรียกให้ถูกนะสะพานเบลลี่นะครับ
จะได้ให้ชาวบ้านใช้สัญจรชั่วคราวก่อนนะครับ